เกิดเหตุคนร้ายนะครับลอบวางระเบิดอาสารักษาดินแดนที่จังหวัดนราธิวาส

ขณะที่ตำรวจปัตตานีตอนนี้เร่งประชุมคลี่คลายคดีคาร์บอมเมื่อวานนี้
พบว่าเจ้าของรถถูกออกหมายจับโยงคดีคาร์บอมเกาะสมุย

จังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกมนตรีคงวัดใหม่
ก็ได้เรียกชุดสืบสวนสอบสวนและพนักงานสอบสวน
โดยชุดสืบสวนสอบสวนคดีความมั่นคงระบุ
นะครับว่าหลังจากที่ได้แกะรอยภาพวงจรปิดทั้ง แปด จุด
พบว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มารับคนร้ายที่ขับรถเก๋งคาร์บอมได้อย่างชัดเจน

ต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มของนายอับดุลหาดีดาหาเล็งและนายซอบรีเจหะ
สองผู้ต้องหาคดีความมั่นคง ส่วนรถเก๋งคาร์บอมคันดังกล่าว
จากจะเชื่อมโยงกับเหตุรอบวางระเบิดใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนแล้ว
ยังพบว่าผู้ที่ครอบครองและเกี่ยวข้องคนล่าสุด
เป็นคนพื้นที่อำเภอยะริงและถูกออกหมายจับในคดีคาร์บอม
ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยจังหวัดสุราธานี
เมื่อปีที่แล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี
ขณะเดียวกันในวันนี้นะครับกำลังสามฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
ล้อมตรวจค้นบ้านต้องสงสัยในพื้นที่ตำบลดาโต๊ะอำเภอหนองจิก
จังหวัดปัตตานีหลังได้รับบ่อแสมานะครับว่า
นายมะยะโกลาเต๊ะแก่นำระดับปฏิบัติการ
เข้ามาหลบซ่อนตัวแต่ว่าปรากฏไม่พบตัวเป้าหมายนะครับ
นอกจากนี้ยังขุดพบปืนอากาศสองกระบอก
อยู่ในถังพลาสติกขนาดใหญ่จึงยึดเอาไว้ตรวจสอบ
เคยนำไปก่อเหตุที่ใดมาบ้าง
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่จังหวัดนราธิวาส
ก็มีคนร้ายลอบวางระเบิดอาสารักษาดินแดน
ประจำที่ว่าการอำเภอแว้งบนถนนในหมู่บ้านซือแด
ตำบลสากออำเภอสุงัยปาดี
ขณะที่กำลังเดินทางกลับที่ตั้ง
โดยรถยนต์หุ้มเกราะทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนาย
เมืองต้นก็เชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
เพื่อลอบดักสังหารเจ้าหน้าที่รายวันครับ